อย่าตะกุยขึ้นข้างบน ตะกุยลงไป
เออ ตะกุยลงไป เมื่อยกับเขา เปลี่ยนกัน
เอา เอาขี้โคลนใส่พี่อย่างเงี้ย เอาเอาลงไปในบ่อเอาเอาเอาขี้โคลนลงไปในบ่อนั่นแหละขอบนะเอาลงไปในบ่อเลยเดี๋ยว
พี่ พี่จอย ตาย เนี่ยเลยว่าที่ตัวมันแห้งเดี๋ยวก็ตายแล้วนี่ มันดินเมื่อไรเนี่ย ระวังตกนะครับ

ว่าไอ้เห็นเต้นแดงพี่ม้วนมาโอ้ยนั่นนี่ทับหลวง
เบิดแฮง ไป เออ ได้
เร็วเร็วเร็วไปเลย ไปเลย ขึ้นลูกขึ้น ขึ้นลูกขึ้น เอ้าเอ้าไอ้ย ขึ้นลูกขึ้น ขึ้นลูกขึ้น
ขึ้นลูกขึ้นขึ้นลูกขึ้นขึ้นลูกขึ้น เร็ว

คะ โอ้ยตายตายตายตาย
ตาย ไปรอแล้วตั้ม ขึ้นลูกขึ้นล้อกันน้ำล้อกันน้ำ
ขึ้นลูกขึ้น ขึ้นลูกขึ้น เขาสิได้ซอยแต่ตัวน้อยนี่ละเดี๋ยวนี้ ไปไปลูกไป กี่คนมันไปถือ

โอ้ยตัวใหญ่บ่ไหวตัวใหญ่ขาอ่อน

เดี๋ยวก็ขึ้นได้เดี๋ยวก็ขึ้นได้เดี๋ยวก็ขึ้นได้เหมือนกว่ากันซื่อๆดอก อย่าไปตั้งอย่าไปไล่มันมานะ ตัวน้อยเกิดได้ไม่นานแล้วนี่เนาะ เกิดได้
ไปได้แล้ว ตามกันไปลูกตามกันไป

ดันดันดันไป ดูอะขนาดตรงนั้นยังครึ่งตัว เออไปคนเก่งไปเอาอีกหน่อยเดียวลูก ดันกันไปดันกันไป
ไปรอน้องน้ำเด้อ เย้ ระวังด้วย รอน้องน้ำรอน้องน้ำ